ทีนี้ดิฉันพาไปดูคลิปหนึ่งนะคะที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียล
คนก็วิจารณ์กันหนักล่ะค่ะว่าทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ตำรวจทำไมไม่ดำเนินการปล่อยให้ทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยค่ะ
เป็นกลุ่มบิ๊กไบท์เขาก็เอากรวยมาวางเลยนะครับ
แล้วก็เหมือนกับซ้อมขี่กันนะคะ เหมือนกับขี่แบบเลี้ยวไปเลี้ยวมาซ้อมขี่กันตรงนี้เป็นพื้นที่สาธารณะที่แหลม แท่นริมหาดบางแสนจังหวัดชลบุรี ครับ
นี่ถ้าไม่มีคนบอกว่าไม่ได้ขออนุญาตนี่ผมก็นึกว่าขออนุญาตแล้วนะ
นึกว่า ถูก เพราะดูเป็นเรื่องเป็นราวมากเลย
คลิปนี้นะคะเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าตัวป่วนบางแสนเขาโพสต์เอาไว้ค่ะครับ
เหมือนกับมีการเอาแท่นกรวยไปวางแล้วก็เนี่ยขี่กันเหมือนแบบหัดขี่ซิกแซคกันนะคะ
แอดมินเพจบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้ไม่เหมาะเพราะบางทีมีชาวบ้านมีนักท่องเที่ยวไปจอดรถ
ตำรวจเขียนใบสั่งเฉยเลยแต่เนี่ยบิ๊กไบท์มาฝึกขับรถแบบเนี้ย
ตำรวจปล่อยได้ไงทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ติดต่อไปที่เจ้าของโพสต์นะคะ
นายสิงหาแสงสาคอนก็เล่าให้ฟังว่ากลุ่มบิ๊กไบท์กลุ่มเนี้ย
เขาก็ไปจับจองพื้นที่ที่แหลมแท่นไปหัดขี่ สัปดาห์ละครั้งสองครั้ง ครับ
แต่ละครั้งก็มากันยี่สิบคันนะคะ มากันบ่อย โอ้แสดงว่าหลายครั้งแล้วสิ
ไม่ใช่ครั้งแรกคนในพื้นที่นักท่องเที่ยวนั่งเล่นกันไม่ได้เลยค่ะ
ครับเพราะว่าบิ๊กไบท์เขายึดพื้นที่ไปหมดเลยค่ะอืม
สร้างความเดือดร้อนนะคะ ตำรวจสพแสนศุกร์บอกว่า
เรื่องแบบนี้ใครทำจับหมด มันผิดไม่ยกเว้น อ๋อเลยครับ เออ
ที่ไปซ้อมขี่กันแบบนี้ที่มีคลิปไปโพสต์ในโซเชียลเนี่ย
ตำรวจไม่ไปดำเนินการเพราะตำรวจไม่เห็น ใช่ อ๋อเหรอ

ก็คนก็ไปแสงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะคะ

ในการเพิ่มทักษะการขี่รถจักรยานยนต์ให้ปลอดภัย
เป็นพื้นที่ที่มันไม่ใช่พื้นที่สาธารณะแบบนี้
แต่มีกลุ่มของเขาเองเขาก็ออกมาแสดงความเห็นนะ
ใช่ค่ะกลุ่มบิ๊กไบท์เองเขาก็บอกว่า
มันเป็นกิจกรรมในการเพิ่มทักษะการขี่ให้ปลอดภัย
เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายบนท้องถนน
เพราะนี่คือบิ๊กไบท์รถขนาดใหญ่ต้องขี่ให้คล่อง
ถ้าขี่ไม่คล่องไปขี่บนท้องถนนมันอันตราย
นี่มันกิจกรรมที่ดีมีประโยชน์นะ
คือท่านก็พูดไม่ผิดหรอกครับแต่
แต่พื้นที่ที่คุณใช้มันไม่ใช่
คุณมีพื้นที่ส่วนตัวของคุณหรือเปล่า

ถูกค่ะมันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไงคะ
ชาวบางแสนเขาเสียภาษีกันใช่ไหม

เพื่อมาพัฒนาพื้นที่ปรับปรุงพื้นที่
แต่คุณบอกว่านี่เป็นการที่ฉันจะฝึกขับรถ

เขาจะไปนั่งเล่นไปนั่งชมวิวอะไรไม่ได้แล้ว

ก็เมื่อสองวันก่อนนายกเทศมนตรีเทศบาลแสนศุกร์

ยังออกมาแบบประจงประจานต้องไปลบแม่ค้าพ่อค้า
ที่เอาสีสเปรย์ไปพ่นจองที่

แต่นี่เขาบอกเขาไม่เห็นนะตำรวจบอกตำรวจไม่เห็นนะ
ผมเชื่อว่าถ้านายกเทศมนตรีแสนสุขรู้